คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องนี้กันบ้างดีกว่า
เรื่องของงูเวลามันเลื้อยมาบ้านนู้นบ้านนี้
หลายคนก็จะคิดในแง่ที่ดีว่ามาให้โชคให้ลาบ
แต่ผมบอกเลยว่าเจ้างูตัวนี้ไม่น่าจะเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภ
และที่สำคัญงูตัวนี้ไม่น่าจะโชคดี
เพราะสุดท้ายมาติดในฝาท่อที่บ้านหลังนี้ครับ
อะไปจับกันหน่อยจับออกมาเพื่อช่วยเหลือมันจริงๆ
ดูดิ มันติดอยู่ตรงนี้

เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิกระบี่พิทักษ์ประชาอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่

ได้รับแจ้งจากพนักงานดูแลสวนของร้านอาหารบ้านต้นข้าว
เลขที่หนึ่งหกหกทับหนึ่งหมู่สามตำบลสายไทยอำเภอเมืองกะบี่
คุณคนนี้เขาชื่อว่าคุณตะวันบุญเจริญเขาแจ้งกู้ภัย
บอกว่ามีงูเหลือมพยายามจะเลื้อยมุดรูฝาท่อ
แต่มันไปบลอดไปบลอดมันติดอยู่ตรงนี้

โหติดคาลำตัวเลยนะ

ทุบดีนะกลัวจะไปทุบงูเข้า
ออกมากับท่อแบบนี้เลย
สุดท้ายนะฮะช่วยงูตัวนี้ได้สำเร็จ
แต่มันก็ได้แผลกลับไปด้วยนะ

บอกไงว่างูตัวนี้ไม่ได้มากับดวงแล้ว
แล้วก็ทำการรักษาแผลของมันซะก่อน
แล้วเดี๋ยวมันหายดีแผลหายแล้ว
แล้วค่อยปล่อยมันคืนสู่ธรรมชาติต่อไป

ใหญ่มากอะสองเมตรห้าสิบ
มันอ้วนด้วยนะจริงถ้าสองเมตรไม่คิดว่าจะหนาขนาดนี้คุณดูเห็นป่ะ
งูก็แสบแทนงูเหมือนกันเนอะ